คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของสถานปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยจ
เมืองไทยเรามีเยอะแยะมากมายมีหลายที่เลย
จะพาคุณผู้ชมกับคุณภาคภูมิไปที่จังหวัดสะแก้ว
อยากให้ช่วยกันดูหน่อยว่ามีใครเคยไปร่วมหรือว่าเคยเห็นสำนักปฏิบัติธรรมแบบนี้ไหม
เขาบอกว่าเป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่จะให้คนเนี่ยเหมือนมาปฏิบัติธรรมเพื่อฝึกฟอกลม

เป็นการฝึกสมาธิด้วยการฟอกลม
ฟอกลม หายใจเข้าออกเป็นจังหวะแล้วก็เร่งจังหวะเร็ว
ต้องคือเรื่องนี้เป็นข่าวมาวันสองวันแล้ว
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปวันนี้เราลงพื้นที่เพิ่มอีก
ค่ะเพราะว่ายังมีคนอยู่ที่นี่ นะสืบเนื่องมาจากมีชาวบ้านในพื้นที่ที่สะแก้วเนี่ย ใช่
อยู่แถวสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่า เขามีวิธีการแบบแปลกผิดพระธรรมคำสอนหรือเปล่า
หรือจะเป็นอันตรายหรือเปล่าอันนี้เป็นภาพวันแรกแรกที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปสอบถามกันนะนะ เพราะให้ทำสมาธิลักษณะฟอกลม
ฟอกลมด้วยการสูดหายใจเข้าออกแรงแบบนี้
แล้วบางคนพอฟอกลมเสร็จเปล่งเสียงออกมาเป็นเสียงเหมือนกับเสียงสัตว์

เหมือนเราโมโหใครมาอย่างเงี้ไม่พอใจเราก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับคนนั้นแต่เรา
คือเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้แต่อันนี้คือเขาทำตัวอย่างให้ดูนะ
อันนี้ไม่ใช่เวลาปฏิบัติจริงจริงถูกไหมคะ เวลาที่ปฏิบัติจริงจริงเนี่ยที่ชาวบ้านเขาบอกเขามาเห็นกันเนี่ย
ก็คือพอเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีลักษณะเปล่งเสียงเหมือนกับถ้า สมมุติถ้าคุณอรัชพรเกิดปีขาน
ก็จะเป็นเสียงเหมือนเสือ คือคำรามเหมือนเสือออกมา
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ปีอะไรใครก็เขาก็เลยเอ๊ะอันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องเปล่งเสียง
แต่ การฟอกลมด้วยวิธีการหายใจเข้าออกแบบเร็วแรงอะไรสักอย่างนี้ มันถูกต้องเหรอ
ตามหลักของการแพทย์แล้วมันทำได้ไหมถ้าคุณมีโรคประจำตัวคุณป่วยอะไรอยู่แล้ว
แล้วคุณทำเข้าไปอะ มันจะตายได้หรือเปล่า นั่นน่ะสิมันจะรักษาหรือมันจะทำให้อาการหนักขึ้นกันแน่นะคะ
อันนี้ไม่รวมกับเรื่องของสำนักปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่อย่างถูกต้องหรือไม่อย่างไรด้วยนะ
เมื่อวานทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเลยไปตรวจสอบแล้วใช่ไหม

พื้นที่แห่งนี้อยู่ที่ อำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว
สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เมื่อวานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางเจ้าคณะอำเภอท่านได้ไปตรวจสอบ
ซึ่งเจ้าคณะอำเภอก็คือพระครูศรีรัตนสรกิจนะคะ
ก็มีคำสั่งออกมาแล้วด้วยว่าให้สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยยุติการดำเนินกิจกรรมในทุกรูปแบบเลย
แล้วก็มีมติให้พระธรรมจักรผู้ดูแลชั่วคราวผู้ดูแลชั่วคราวของสถานปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนา
มาดูแลสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้ระหว่างที่เจ้าของสำนักตัวจริงหรือว่าหลวงพ่อดีเนี่ย
ไม่อยู่ไปถือศีลที่จังหวัดเพชรบูรณ์กลับต้นสังกัดเดิม
คือสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยนะฮะสำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนาที่เขาชะกันสะแก้วเนี่ย
คนที่เป็นเจ้าสำนักชื่อว่าหลวงพ่อดี
เป็นเจ้าสำนักและเป็นเจ้าของวิธีฝึกสมาธิด้วยการฟอกลม
แต่ช่วงนี้ไม่อยู่ไปถือศิลปเพชรบูรณ์
คนที่เขาดูแลชั่วคราวแทนอยู่คือพระธรรมจักร
เมื่อวานที่ไปเนี่ยเลยเจอแต่พระธรรมจักร

สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ตั้งอย่างไม่ถูกต้องด้วย

ก็เลยให้พระธรรมจักรเนี่ยตรวจสอบแล้วท่านบวชวัดไหน

งั้นท่านกลับไปวัดของท่านไม่ต้องอยู่ที่นี่
แต่คนที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย

แต่ทางฝ่ายปกครองเขาบอกตอนนี้ยังกลับไม่ได้

ถือว่าคุณมาอยู่นอกถิ่นนอกเขต
พื้นที่ภูมิลำเนาของคุณก่อนจะกลับพื้นที่ของคุณเนี่ย
กักตัวอยู่ที่นี่ไปก่อนสิบสี่วัน

ก็เลยต้องมีการกักตัวของประชาชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนะคะ
ซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้คุณวิรยุทธ์ปราณีลงพื้นที่ไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนานะคะ ครับ
ไปพูดคุยกับคนที่ถูกกักตัวอยู่ที่นี่ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่แหละ
เราก็อยากรู้อะนะว่าเขาทำกันยังไงทำแล้วมันได้ผลอะไรยังไงแบบไหนบ้าง

นายยุธยาจักษีอายุสามสิบสี่ปีนี่ค่ะ
กับอีกคนนึงคือนางน้อยโนนแดงนะคะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ซึ่งนางน้อยเนี่ยเขาบอกเป็นลูกสาวแท้ของหลวงพ่อดีเจ้าของสำนักเลย
เขาก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า เขาได้ผลจริงมันคือการทำสมาธิฟอกลมไม่ได้มีเรียนเสียงสัตว์อะไรที่บอกว่าจะเปล่งเสียงออกมาเป็นสัตว์อะไม่มี

ผมเคยไปนั่งปฏิบัติสมากรรมฐานที่อื่นมามันก็ต้องนั่งนั่งธรรมดาครับเพราะนั่งธรรมดามันก็เราไม่เอาอะ
ไหนอยากดูดบุหรี่ทีไหนหิวข้าวทีไหนหงุดหงิดคนเยอะวุ่นวายไปหมดมันไม่ได้ครับ อันนี้คนเยอะยิ่งคนเยอะเรามาฝึกใจให้เราให้มันแกร่ง คนอื่นเขาจะร้อง
เพราะว่าบางทีร่างกายสภาวะคนอื่นมันจะไม่เหมือนกับเรา ขับของเสียออก บางคนที่มีสภาวะร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเขาก็จะออกทางเสียง
ท่านก็ทุเรศ เลยก็เลยท่านก็ไปฝึกเอาวิชานี้ มันง่ายกว่าแล้วก็ใช้หนี้กรรมหนี้เวรด้วยเมื่อก่อนนี้ปวดเขานอนก็นอนไม่ได้มันจะปวดนอนก็
ยกขาบีบทั้งวันทั้งคืน
ก็ลองปฏิบัติดูทำไปทำไปทำไปมันก็ เบาขึ้น

ก่อนนี้มันทิ้มมันแทงมันจะปวดมันจะนั่น

อันนี้คือเขาบอกว่าการฝึกสมาธิฟอกลม
รักษาโรคต่างโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ฟอกลมเสร็จไอเลยนะ นี่คุณรัชพรยังไอเลย ใช่ค่ะ

ประมาณนั้นเห็นแล้วคันคอแทน
โอ้โหคือแต่เขาบอกว่าเขาทำแล้วเขาได้ผลของเขาใช่ไหม

คืออันนี้ก็ต้องรอด้วยนะว่าทางแพทย์เขามองว่ายังไงเนาะ
แต่ตอนนี้เขาให้หยุดแล้วนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หยุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ฟังเสียงอีกสักคนแล้วก็แล้วกันนะฮะผู้ดูแลศูนย์ปฏิบัติธรรม
นะ เป็นการ
เรียนเรียนเสียงสัตว์อันนี้ไม่จริง
อันนี้ไม่จริงแน่นอนค่ะมันไม่มีเสียงสัตว์เลย
ถึงแม้ว่าคลิปที่เราปฏิบัติธรรมกันวันนั้น
ก็จะเป็นในเรื่องของการคลายทุกข์เป็นพระธรรมยาน
อันนี้จะอธิบายมากไม่ได้เพราะว่าต้องมาปฏิบัติเอง
พอเกิดกับตัวเราเองเราจะอ๋อ
แต่มันเป็นศาสตร์หนึ่งซึ่งเกิดโดยการนั่งสมาธิ
พอพี่อ๋อยตัวเองนะเป็นเมื่อก่อนเป็นไข้เป็นหนาว
คนรอบตัวบอกกินยาสิกินยาสิกินเสร็จแล้ว
ก็มีความรู้สึกว่านี่คือเราแล้วอีกอย่างหนึ่ง
พี่อ๋อยแค่ช่วยคุณหมอลดงาน

ท่านก็จ่ายยามาเหมือนเดิม